คุณผู้ชมคะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่กระทบกับความรู้สึกของคนในสังคมมากนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร กรณีครูห้าคน และศิษย์เก่าอีกสองคนรวมเป็นเจ็ดคนค่ะ
ตกเป็นผู้ต้องหาข่มขืนนักเรียนหญิงนะคะณตอนนี้มีน้องนักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหายสองคน
น้องคนแรกที่ทางครอบครัวพาไปแจ้งความก็คือน้องนักเรียนหญิงเรียนอยู่ชั้นมสองอายุแค่สิบสี่ปีค่ะ
น้องคนนี้บอกว่าถูกทั้งเจ็ดคนนี้ ข่มขืนตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้ว
คือถูกข่มขืนมาเป็นระยะเวลานับปีนะคะแต่น้องไม่กล้าบอกใครเพราะถูกผู้ต้องหากลุ่มนี้
ข่มขู่ว่าห้ามไปบอกใครถ้าไปบอกคนอื่นถ้าไปแจ้งความถ้าเอาเรื่องจะต้องซ้ำชั้น
น้องก็ต้องทนอยู่แบบนี้ค่ะแต่สุดท้ายน้องเล่าให้ผู้ปกครองฟัง
และผู้ปกครองก็ไปแจ้งความดำเนินคดี น้องที่เป็นผู้เสียหายอีกคนนึงเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เรียนอยู่มสี่อายุสิบหกน้องคนนี้ก็บอกว่าถูกกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มเดียวกันค่ะ
ข่มขืนนานนับปีเหมือนกันและถูกข่มขืนเดือนละสองถึงสามครั้ง
น้องต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะมาแจ้งความและให้ข้อมูลเรื่องนี้นะคะ
แต่ว่าผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนนี้ไปมอบตัวกับตำรวจตั้งแต่เจ็ดมีนาคม ครับ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดู
ชมหน้าของผู้ต้องหากันหน่อย ผู้ต้องหามีเจ็ดคนนะคะ
เจ็ดคนนี้ก็คือมีห้าคนที่เป็นครูอีกสองคนเป็นสิทธิ์เก่า
เป็นครูของนักเรียนผู้เสียหายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนายวิพฤษอายุสามสิบห้าปี
เป็นครูวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ นายยุทธนาอายุสามสิบหกปี
เป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ค่ะ นายอนุภาพอายุสามสิบสามปี
เป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ นายสิทธินันอายุยี่สิบห้าปี
เป็นครูสอนสังคมศึกษาคนนี้เพิ่งจะบรรจุใหม่นะคะ
นายเอกลักษณ์อายุสามสิบห้าปี เป็นครูสอนสังคมศึกษาค่ะ
ส่วนอีกสองคนเป็นสิทธิ์เก่า ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผู้เสียหายนะคะ
คือนายชนะศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปี และนายเพียรพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
ครับเจ็ดคนนี้คือผู้ต้องหาคดีนี้นะคะ
โดยตำรวจรวบรวมหลักฐาน ขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
อันมีลักษณะเป็นการโทรมเด็กหญิงและเป็นการกระทำแก่สิทธิ์
ซึ่งอยู่ในความดูแล และข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองเพื่อการอนาจารคือคดีนี้ทางผู้เสียหายไป
ที่ผ่านมา เบื้องต้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะทั้งเจ็ดคนนี้ปฏิเสธ
ทุกอย่างนะคะ ตำรวจส่งตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร
แต่สุดท้ายเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาใช้หลักทรัพย์คนละสามแสนบาทค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าน้องนักเรียนหญิงที่ตกเป็นผู้เสียหาย
เรื่องต้นนะตอนนี้มีอยู่สองคนนะคะก็คือคนแรกที่ออกมาให้ข้อมูลและเป็นข่าว
ก็คือน้องนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีที่เรียนอยู่ชั้นม๒
อีกคนนึงก็คือน้องนักเรียนหญิงวัยสิบหกปีเรียนอยู่ชั้นมสี่แต่อยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ
ตำรวจ บอกว่าก็จะต้องมีการออกหมายจับเพิ่มนะคะ
สำหรับกรณีน้องนักเรียนหญิงชั้นมสี่ที่เป็นผู้เสียหายรายล่าสุดนะคะ
ก็คือออกหมายจับครูสามคนเพิ่มเติมข้อหาไป
ก็คือนายยุทธนา นายอนุภาพ และนายวิพฤษ เป็นการออกหมายจับเพิ่ม
แล้วก็จะต้องเพิ่มข้อหาในการดำเนินคดีด้วยนะคะ
เพราะว่าน้องชั้นมสี่เนี่ยที่ถูกกระทำเนี่ยคือมีสามคนนี้กระทำ
แต่น้องชั้นมสองเนี่ยโดนกระทำเนี่ยเจ็ดคนเลย ใช่ค่ะ
ดังนั้นสามคนนี้ก็เลยถูกออกหมายจับเพิ่ม
แล้วก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม
วันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสพผึ่งแดดลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนค่ะ
ก็ไปเก็บพยาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบอย่างละเอียดหลังตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปแล้วเมื่อสามวันก่อน
สถานที่เกิดเหตุที่นักเรียนถูกกระทำทั้งหมดเนี่ยนะคะมีอยู่สี่จุดด้วยกัน
จุดแรกคือที่บริเวณห้องพักนักกีฬาซึ่งเป็นสนามกีฬาในร่มเป็นลักษณะของโดมภายในโรงเรียน ครับ
จุดที่สองคือบริเวณบ้านพักครูอยู่หลังโรงเรียนค่ะเป็นบ้านพักของนายวิพฤษ ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องนอน
ตำรวจก็สำรวจ ทั่วเลยนะคะสำหรับบ้านพักตรงนี้
จุดที่สามบ้านพักครูของนายยุทธนาก็อยู่ใกล้กันเลยค่ะห่างกันแค่ห้าสิบเมตร
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นภายในห้องนอนเหมือนกัน
จุดที่สี่คือห้องเรียนคณิตศาสตร์ซึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวภายในโรงเรียนค่ะ
จากการตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยนะคะโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นพื้นที่โล่ง
ก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยค่อนข้างเยอะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน
ทำไมช่วงเวลาที่เกิดเหตุไม่มีใครเห็นเลยเหรอ คุณครูท่านอื่นล่ะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
อันนี้หมายถึงจุดที่อยู่ในพื้นที่โรงเรียนใช่ไหม
เพราะว่าเป็นกระจกใสหมดเลยนะคะสำหรับห้องเรียนหรือว่าจุดต่างในโรงเรียนนะคะสงสัยว่าทำไมไม่มีใครเห็น
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามน้องที่เป็นผู้เสียหายนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงเวลาที่ถูกกระทำเป็นช่วงเวลากลางคืน ก็เลยไม่มีใครอยู่ในพื้นที่ค่ะ ครับอืม
ตามที่นำนำพาไปดูเนี่ยก็ประมาณสี่จุดหลัก

เขาอาจจะสงสัยว่าบางจุดเนี่ยเป็นที่ค่อนข้างเปิดโล่งแจ้งเนี่ยฮะ

มันสามารถเกิดเหตุช่วงเวลาไหนอะไรอย่างนี้ครับ

ในบางจุดก็เป็นจุดกลางคืนบางจุดก็เป็นกลางคืนที่ที่เราพาพาไปดูบางจุดก็ดูเหมือนว่าทำไมทำไมมันมันก็เปิดโล่งนะ
น่าจะมีคนมองผ่านมาเห็นอะไรอย่างนี้
ในข้อที่จริงก็ไปดูไล่ลำดับเหตุการณ์ก็คือเป็นกลางคืนก็มี
อันนี้คือจุดภายในบริเวณโรงเรียนนะคะ
ทีนี้ค่ะจุดที่บริเวณบ้านพักครูที่อยู่หลังโรงเรียนค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
บริเวณบ้านพักครูที่เป็นที่เกิดเหตุอีกจุดนึงเนี่ย
ทางเดินเปลี่ยวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ค่อนข้างรกด้วย
เหมือนกับไม่ได้มีการทำความสะอาดอะไรนะคะ
บ้านหลังแรกเป็นบ้านพักของนายยุทธนา
ลักษณะก็คือเป็นบ้านแฝด
ถัดมาเป็นบ้านพักของครูผู้หญิงท่านหนึ่ง

ส่วนอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านพักของนายวิพฤษ
พอเดินไปสำรวจดูเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราบอกว่า
มันก็มีหลักฐานเพิ่มเติม
เพราะว่าไปเจอกระดาษ
เป็นกระดาษแนะนำวิธีการใช้ถุงยางอนามัยยี่ห้อหนึ่ง
ตกอยู่ที่บริเวณข้างบันไดบ้านพักนะคะจุดนี้ค่ะ

นักข่าวก็เลยถามตำรวจและคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าบ้านพักตรงนี้ที่เจอกระดาษนี้
เป็นบ้านพักของนายวิพฤษเป็นบ้านพักครูนะคะ
แต่ยังไม่ชัดเจนว่ากระดาษที่เจอเป็นของใครอืม
เป็นของเจ้าตัวหรือเป็นของคนอื่น
แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เดินสำรวจรอบรอบบ้านพักครู
ไปเจอกองสิ่งของขนาดใหญ่เลยนะคะถูกคลุมด้วยแสลนสีดำ
นักข่าวของเราก็เปิดออกมาดูแบบนี้ค่ะ เป็นกองขวดเบียร์
นี่คือกองขวดเบียร์ค่ะ ลองนับนับดูเป็นร้อยขวดค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ อา ครับ
กองใหญ่ขนาดเนี้ย นี่คือบ้านพักครูแถวแถวบ้านพักครูนะ ข้า อืม
ข้างก็มีขวดเบียร์แบบนี้ค่ะเป็นกองอยู่ด้วย
ก็เลยสงสัยค่ะแล้วก็ตกใจนะคะว่าทำไมถึงมีกองขวดเบียร์ที่มันเยอะขนาดนี้
เพราะว่า ก็ต้องถือว่าเป็นสถานที่ราชการไกลโรงเรียน ไกลบ้านพักครูมากๆเนี่ยค่ะ ครับ
นักข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่าตามระเบียบข้อกำหนด
กำหนดเอาไว้ว่าสถานที่ราชการโดยเฉพาะสถานศึกษามันห้ามอยู่แล้วอะค่ะ
ห้ามมีการดื่มแอลกอฮอล์หรือสิ่งของมืนเมาในพื้นที่แต่ทำไมถึงมีกองขวดเบียร์ที่เยอะขนาดนี้
ทีมข่าวของเราก็เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ก็ต้องให้ตำรวจลองไปขยายผลดูใช่ไหม
ทางโรงเรียนก็ต้องลองมาถามดูว่าเออบ้านพักครูครูที่อยู่แถวนี้เนี่ยเคยเห็นไหมเคยเจอไหม
ใช่หรือว่าเขาอาจจะเป็นที่ที่เก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อจะไปใช้ทำสำหรับขวดเปล่าอะนะ
จะไปทำกิจกรรมทำงานอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ ถ้าเป็นลักษณะครูผู้ชายที่อยู่บ้านพักครูแล้วดื่มเบียร์กันจนเป็นกองขนาดนี้นี่ก็ โอ้โห
มันก็น่าแปลกใจค่ะ มันก็เป็นเป็นจุดสังเกตนะคะอันนี้ทิ้งเอาไว้เป็นจุดสังเกตก็แล้วกัน
ทีนี้ค่ะจากการได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมเนี่ยนะคะจากการสอบปากคำผู้เสียหายแต่ละสถานที่ในโรงเรียนเนี่ยค่ะผู้เสียหายบอกว่าคือมันเปลี่ยวจริงๆนะคะ ครับ
บ้านพักครูก็เปลี่ยวนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ภายในบริเวณโรงเรียนเนี่ยค่ะแต่คุณผู้ชมลองสังเกตดูอันนี้ทีมข่าวของเราลองเดินดูนะคะคือทางมันรกมาก แล้วมันก็เปลี่ยวมาก
นี่ค่ะเป็น ลักษณะแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะมีบ้านพักครูที่อยู่ติดกันสามหลัง มีหลังตรงกลางที่เป็นของครูผู้หญิงครับ
สองหลังที่ประกบเนี่ยเป็นของครูผู้ชายที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คำถามก็คือ ทำไมไม่มีคนอื่นๆครูท่านอื่นๆที่ระแคะระคายเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้าง อืม ครับ
ทำไมถึงปล่อยให้ครูห้าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุเรื่อยมานานนับปี โดยที่ไม่มีใครเลยเหรอ อืม
คนในพื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่หรือครูที่อยู่โรงเรียนเดียวกันไม่มีใครระแคะระคายเรื่องนี้เลยหรืออันนี้เป็นคำถามที่ ที่ที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ ครับ
คือจากคำให้การของน้องนักเรียนที่เป็นผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยนะฮะก็จะถูกบรรดาครูห้าคนเนี่ยแล้วก็รุ่นพี่อีกสองคนเนี่ยเรียกมาในแต่ละครั้งก็จะเจอไม่ครบคนหรือว่าครบคนบ้างหรือว่าจะคนเดียวบ้างก็แล้วแต่ เค่ะ อืม ป็นระยะเวลาเป็นปีเนี่ย มาตามห้องต่างๆในโรงเรียนหรือว่ามาตามบ้านพักครูของแต่ละหลังของครูสองคน
เพราะฉะนั้นจะมีใครเห็นหรือไม่เห็นเนี่ยตำรวจต้องไปขยายผลใช่ไหมฮะแต่น้องเขายืนยันว่ามีคลิปด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าประสบกับตัวเองแล้วไม่มีหลักฐานเนี่ยเพราะว่าบรรดาครูเหล่านี้ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ถ่ายคลิปเอาไว้ข่มขู่ว่าอย่าไปบอกใคอืม ร นอกจากการข่มขู่ว่าถ้าไปบอกใครเดี๋ยวไม่ได้เลื่อนชั้นเดี๋ยวจะสอบตกเดี๋ยวจะไม่ได้ ใช่ค่ะ
เลื่อนชั้นอะไรแบบนี้เด็กเขาก็กลัวมาตลอดสุดท้ายแล้วก็ทนไม่ไหวนะก็เลยต้องออกมาเปิดเผยกัน
เหตุการณ์นี้เริ่มต้นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตามคำให้การของเด็กผู้เสียหายนะครับ

วันนั้นน้องบอกว่าประมาณเก้าโมงเช้า
ที่เป็นครูที่ปรึกษา ได้ล่อลวงเธอ ให้ไปหาที่ห้องพักครู
แล้วก็ลงมือกระทำชำเลานะฮะข่มขืนกระทำชำเลาที่นี่
หลังจากนั้นก็ข่มขู่เอาไว้แล้วก่อเหตุเรื่อยมา
เรียกเด็กมาก่อเหตุแต่ละสถานที่ต่างแตกต่างกันไป
แต่อย่างน้อยเดือนหนึ่งหนึ่งถึงสองครั้งสิบเจ็ดธันวาคมปีหกสองนะครับ
ไปที่บ้านพักครูในโรงเรียนแล้วก็ข่มขืนกระทำชำเลาอีกนะครับ
โดยมีนายเอกลักษณ์นะฮะซึ่งเป็นครูเหมือนกัน
เป็นผู้ต้องหาคนที่สี่นะฮะแล้วก็นายสิทธินันผู้ต้องหาคนที่ห้านะครับ
มาร่วมกระทำชำเลาด้วยคนละหนึ่งครั้งนี่นะครับ
มกราคมหกสามนะฮะตามคำให้การของเด็กที่เด็กเขาจำได้ในช่วงเวลาต่างนะ
อาจจะมากกว่านี้มีเหตุการณ์อื่นที่จำไม่ได้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเนี่ยที่เขาให้การกับตำรวจเนี่ย
มกราคมหกสามนายวิพฤษนะ ให้เด็กชั้นมสองและเด็กชั้นมสี่ มาหาที่บ้านพัก
มีนายยุทธนากับนายอนุภาพนะครับซึ่งก็เป็นครูอีกสองคน มาร่วม ข่มขืนกระทำชำเลาเด็กทั้งสองคนด้วย
แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ก็เรียกมาก่อเหตุอีก ค่ะ
สองกุมภาพันธ์ ปีหกสามนะครับต้นปีเนี่ย เด็กบอกว่าช่วงเย็น
นายวิพฤษกับนายชนะศักดิ์นายชนะศักดิ์นี่เป็นรุ่นพี่อายุยี่สิบเอ็ดนะครับ
ได้เรียกให้มาหาที่บ้านพักครู แล้วก็ข่มขืนกระทำชำเหล่า
แล้วยังบังคับให้ไปไปหานายุทธนาที่อยู่บ้านอีกหลังนึงต่ออีก นะให้ข่มขืนกระทำชำเลาอีก
กุมภาพันธ์นายวิพฤษนายยุทธนาและนายชนะศักดิ์
ได้เรียกเด็กชั้นมสองมาข่มขืนกระทำชำราวอีกแต่คราวนี้ เรียกมาที่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์
มีนาคมครับเด็กบอกว่าช่วงบ่ายนายวิพฤษกับนายยุทธนา ได้เรียกให้มาหานะครับ
เรียกมาทั้งเด็กชั้นมสองและเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสี่ให้ไปหาที่บ้านพักแล้วข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังบังคับข่มขู่และในครั้งนี้นี่แหละมีการถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือเอาไว้ด้วย
ซึ่งนายวิพฤษกับ ครูรวมแล้วห้าคนเนี่ยได้สั่งเด็กทั้งสองคนว่าห้ามเอาเรื่องไปบอกใคร
ไม่อย่างนั้นจะมีอันตรายเกิดขึ้นนะจะถูกทำร้ายจะไม่ให้เลื่อนชั้นนะจะต้องสอบตกซ้ำชั้น
ก็เลยทำให้เด็กสองคนไม่กล้าบอกใครแต่สุดท้ายก็รู้เรื่องกันจนได้
ยายก็พาเด็กชั้นมสองไปแจ้งความก่อนที่น้องชั้นมสองจะบอกว่า
หนูไม่ได้โดนคนเดียว มีรุ่นพี่ชั้นม สี่ อยู่โรงเรียนเดียวกันก็ถูกกระทำด้วย
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทีมข่าวของเราได้ไปเจอกับศิษย์เก่าของโรงเรียนนี้นะคะ
จบออกไป ศิษย์เก่าคนนี้บอกว่า รู้จักกับเด็กหญิงผู้เสียหายทั้งสองคน
ศิษย์เก่าคนนี้ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งแต่ก็ต้องขออนุญาตนำเสนอตามข้อมูลที่เขาให้นะคะ
เก่าคนนี้บอกว่าเรื่องที่ครูห้าคนไปรุมข่มขืนลูกศิษย์
เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นเรื่องไม่จริง
เขาอ้างว่าถ้าลองคิดกลับกัน
นักเรียนอาจจะมีใจให้ครูหรือไม่ เพราะหากเกิดการกระทำครั้งแรกแล้ว
ทำไมถึงมีครั้งที่สองหรือครั้งอื่นตามมา อันนี้ศิษย์เก่าคนนี้บอกค่ะ
เก่าคนนี้บอกว่า เคยได้ยินข่าวว่า หนึ่งในผู้เสียหาย
เคยชอบครูที่ก่อเหตุ
แต่ว่าก็ไม่อยากเอาชื่อโรงเรียนมาเกี่ยวข้อง
ใครทำก็ว่ากันไปตามนั้น เพราะโรงเรียนจะเสียหาย
ไม่ได้ไปเห็นอย่างน้ำหนักกับบวกคนมาทายหนาโรงเรียนเข้าไปโทษเสียหาย
มักเดินเอกสารให้ครูคนนั้นคนนี้แต่ว่าจะสิแบบหยอกเล่นนำครูแม่นค่ะโรงเรียนบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังนำเนาะก็แบบบ่ควร
มาถ่ายหน้าโรงเรียนเราไปโพสต์เสียหายนะ
เพราะว่าเหตุเกิดแบบคือจากโรงเรียนอื่นมี
ข่าวอื่นเกิดขึ้นนะนี่เขายังเบอร์เขายังอย่างหนาโรงเรียนไว้อันนี้มาทายของเขาลงโจ้มันก็เกินไปหนูว่า แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนแยกแยะออก
ไม่มีใครกล่าวหากล่าวโทษสถาบันหรือว่าโรงเรียนหรือว่าคุณครูอาจารย์คนอื่นโดยทั่วไปเลยนะฮะ
นี่เป็นการกระทำของครูห้าคนที่เป็นผู้ชายในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ถ้าสิทธิ์เก่าคนนี้เขาตั้งคำถามว่าเอาเรื่องมันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนแบบนี้
ทำไมถึงเก็บไว้ทำไมถึงไม่บอกหรือว่า มีเรื่องที่แอบมีใจให้กันแอบชอบอะไรกันหรือเปล่า
เป็นความยินยอมพร้อมใจหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ยนะ ต่อให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้นะฮะ
ค่ะคือตามกฎหมายเขาดูแลเด็กและเยาวชนอยู่แล้วนะคะด้วยความที่อายุยังน้อยขนาดนี้
ยินยอมหรือไม่ก็ตาม ไม่ได้เลยก็จะถือว่าเป็นความผิดอยู่ดี
เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ และด้วยคำตอบของน้องนักเรียนผู้เสียหายเขาก็บอกแล้วว่า
ทำไมเขาถึงไม่กล้าออกมาบอกเขาไม่กล้าออกมาแจ้งความเพราะถูกถ่ายคลิปเอาไว้
เพราะถูกข่มขู่เอาไว้และด้วยความเป็นเด็กเขาไม่กล้าค่ะ และที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คือ
คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยคือครูไงใช่ไหมซึ่งครูกับเด็กนักเรียนเนี่ย
คนที่เป็นครูจะต้องระมัดระวังทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับเด็กนักเรียนผู้หญิงใช่ไหมฮะ ค่ะ
จะไปเกาะแกะก้าวกายจะไปมีเรื่องเชิงชู้สาวอะไรกับเขาแบบนี้มันไม่ได้เลยอยู่แล้ว
นี่ไม่นับเรื่องแบบโอ้โหถ้าหนักข้อถึงขั้นที่เด็กเขาไม่ยอมแล้วไปข่มขืนไปบังคับเขา
ไปถ่ายคลิปเขาเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักไปใหญ่นะ ทีนี้ค่ะครูในพื้นที่ที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน
กับโรงเรียนที่เกิดเหตุนะคะ ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
ตอบไม่ได้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโรงเรียนบ้าง ครูเองไม่รู้ครูท่านอื่นๆไม่รู้
ครูท่านนี้ก็บอกว่าก็ไม่ใช่เฉพาะอาชีพครูเท่านั้นที่มีเหตุการณ์
ลักษณะที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ อาชีพอื่นอื่นมันก็มีเหมือนกัน
อันนี้ถูกต้องนะคะอันนี้ครูพูดถูกนะคะคือมันก็มีทุกอาชีพแหละคนดีคนไม่ดีอะนะ

ไม่อยากให้เหมารวมก็ไม่ได้มีใครเหมารวมนะคะ
ครูท่านนี้บอกว่าคือพอมีข่าวนี้ บางคนอาจจะเหมารวม
กลายเป็นว่าอาชีพครูถูกตำหนิถูกต่อว่า และอาชีพครูก็ได้รับความเสียหาย
แต่เราต้องบอกตรงนี้เลยว่าสื่อเองก็ไม่ได้เหมารวม
เราพูดถึงเฉพาะครูที่ก่อเหตุนี้เท่านั้นนะคะ มองแบบแบบแบบเราเป็นกลางมีสติผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียนนี้ เพราะว่าไม่ได้สอนอยู่นี้ อ่าไม่ได้ อยู่นี้ มุมมอง ของครู เออใน ส่วน ถูกต้องใน ส่วนนั้นที่เขามาอืม อืม แต่ว่ามุมมองของครู วิชาชีพครูคือกัน กับว่าอยากให้สังคมเหมาร่วม อืม
เกิดมาหลายปีถามว่าผิดถูกไหมโรงเรียนเสื่อมเสียไหม เขาทำมาหลายปีรับรู้ไหมตัวนั้นน่ะ
จากนี้ค่ะ ชาวบ้านที่มีลูกหลานที่เรียนที่โรงเรียนที่เกิดเหตุโรงเรียนนี้นะคะ
ก็บอกว่าก็ไม่ได้มองเหมารวมการกระทำของครูทุกคนทั้งหมดหรอก
แต่ตอนนี้ความรู้สึกก็คือก็แอบหมดศรัทธากับครูในโรงเรียนเหมือนกัน
เพราะหลังเป็นข่าวชาวบ้านก็คุยกันว่า
ทำไมครูที่คนในพื้นที่ที่ชาวบ้านที่พ่อแม่ผู้ปกครองเขา
ว่าครูคือพ่อคนที่สองครับครูคือคนที่พวกเขาไว้ใจ
ทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้กับลูกศิษย์ของตัวเองได้
คุณป้าท่านนี้ค่ะบอกกับทีมข่าวของเราว่าหลานตัวเองเนี่ย
กำลังจะขึ้นมหนึ่ง เรียนโรงเรียนนี้แหละโรงเรียนที่เกิดเหตุนี่แหละ
ตอนนี้ป้าบอกว่าป้ากลัว รู้สึกไม่มั่นใจอะ
ว่าหลานไปโรงเรียนแล้วมันจะปลอดภัยไหม แล้วถ้าเปิดเทอมมา
คนในพื้นที่บอกว่าก็เขาก็คุยกันนะ
ไม่มีใครกล้าปล่อยลูกปล่อยหลานให้ไปเรียนที่โรงเรียนนี้แล้วอะค่ะ
อยากให้ย้ายโรงเรียนจั่งใดบ่แม่หรือจั่งใดอยู่
ที่จริงก็อยู่น้ำคู่และหลายก็อยู่น้ำพอน้ำแม่
อืมแล้วเมื่อเกิดเรื่องแบบนี้
ชาวบ้านก็บ่มั่นใจเลยเนาะ

ขาดความเชื่อมั่นเป็นครู
เรียนก็อยู่นำครูพู้นแหล้ว
ใดกับครูบอกครูสอนเนาะ

อืม
อยากฝากหยังครูอยู่บ่แม่ว่าคิดจั่งใดไปเฮ็ดจั่งใดอยากฝากอยู่บ่แม่ ครูเนาะ เราก็บ่ได้คุ้นกับครู คือว่าแนว

ครูห้าคนที่ก่อเหตุแบบนี้นะครับถ้าชาวบ้านในพื้นที่จะมีความกังวลบ้างเนี่ย
ก็ไม่ได้ลักษณะที่ว่าโอ้โหเสื่อมศรัทธาหรือว่าหมดศรัทธาในตัวโรงเรียน
หรือว่าคุณครูคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
เพียงแต่เขาแค่กังวลว่า เฮ้ยเรื่องแบบนี้ เรื่องขนาดเนี้ย
แล้วเด็กบอกว่ามันเป็นปีอย่างนี้ จะด้วยมูลเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ชาวบ้านไม่ผิดนะคะที่จะกังวลใจที่จะเป็นห่วงว่าถ้าลูกหลานตัวเอง
ไปเรียนแล้วมันจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมไม่ผิดค่ะ
คือทางโรงเรียนเองก็ต้องแก้ไขก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เช่นอย่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ทั้งเจ้าหน้าที่และทีมข่าวก็บอกว่าเออโรงเรียนก็พื้นที่กว้างและเปลี่ยว
แต่แต่ละห้องแต่ละจุดกระจกมันใสถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ทำไมมันไม่มีใครเห็นทำไมไม่มีใครช่วยทำไมไม่มีใครระแคะระคายบ้าง
อันนี้ก็ไม่ผิดที่เขาจะสงสัยหรือว่าสังเกตหรือว่าเป็นห่วง
แล้วก็ด้วยความเคารพนะฮะ หรือถ้ามันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
อย่างนี้ในห้องลงห้องเรียนหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เอาเป็นว่าเด็กสองคนเนี่ยนะณขณะนี้ที่เขาบอกเขามีหลักฐานชัดเจน
แล้วก็เดินหน้าเอาผิดแล้วเนี่ยนะ ถูกกระทำมาเป็นปีเนี่ย
ถูกคมคู่ถูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ทำไมถึงไม่มีครูคนไหน
ที่เด็กไว้ใจสักคนเลยหรือ ที่เด็กจะไปบอกว่าช่วยหนูหน่อยหนูถูกแบบนี้
อันนี้เขาแค่ติดใจสงสัยแค่ตรงนี้นะชาวบ้านในพื้นที่
แต่ว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับสถาบันหรือว่าโรงเรียนในภาพรวมเลยนะฮะ
ทุกคนยังศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในคุณครูแล้วก็โรงเรียนที่สั่งสอนเรามาตั้งแต่เด็กอยู่ตลอด
แต่นี่เป็นเรื่องของห้าคนนี้ที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
ข้อมูลของเด็กหญิงผู้เสียหายที่อายุสิบหกปีนะฮะที่อยู่ชั้นมสี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าถูกครูสามคนคือนายยุทธนานายวิพฤษและนายอนุภาพ
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราว ในช่วงเวลาที่อยู่มสามเลยนะ
ตั้งแต่มสามแล้วกำลังจะขึ้นมสี่นะแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมเอาไว้แล้วนะครับ
ที่สพผึ่งแดดนะฮะตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับ ครูสามคนนี้เพิ่มอีกจากคดีของเด็กม๒
เพราะฉะนั้นต้องโดนคดีของเด็กมสี่ด้วย
แยกเป็นสองสำนวนเพราะเป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระต่างผู้เสียหายกันผู้เสียหายคนละคน
คาดว่าจะสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ในเร็วๆนี้นะครับในความผิดก็คือ กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะฮะเพราะว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ยน้องเขายังอายุสิบห้าอยู่ตอนนี้สิบหกนะครับ
แล้วก็เรื่องของพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามารดาเพื่อการอนาจารย์ด้วย
ขณะที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีที่อยู่ชั้นม๒
ถ้าย้อนไปดูช่วงเวลาหลังจากที่เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
วันที่สี่พฤษภาคมพนักงานสอบสวนสพพึงแดดได้รับแจ้งความจากยายของเด็กชั้นมสอง
แล้วก็มีการสอบปากคำในเบื้องต้นกันไว้เรียบร้อยแล้ว ห้าพฤษภาคมมีการสอบปากคำเด็ก
ร่วมกับสหวิชาชีพ เจ็ดพฤษภาคมตำรวจไปยื่นขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเจ็ดคน
ก็คือครูห้าคนกับรุ่นพี่สองคน หลังจากนั้นทั้งหมดมามอบตัวนะฮะตำรวจก็นำตัว
ไปฝากขังต่อศาล ซึ่งศาลในครั้งแรกท่านไม่ให้ประกันตัวนะครับ แต่ญาติ
ของผู้ต้องหาเนี่ยนะ ซึ่งตอนนั้นญาติของผู้เสียหายนะครับก็กังวล
มากนะครับที่ผู้ต้องหาจะได้รับประกันตัวหรือไม่อย่างไร
นะครับสุดท้ายเนี่ยญาติของผู้ต้องหาเจ็ดคนเนี่ยไปยื่นขอประกันตัวอีก
ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะครับ ตอนนี้นะครับทางพลตำรวจโท
เจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ยืนยันว่าจะให้
ความคุ้มครองผู้เสียหายทั้งสองคนอย่างเต็มที่นะฮะหลังจากที่
เขากังวลกันเรื่องผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวโดยหากได้รับ
ข่มขู่จากกลุ่มผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนทางผู้
บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่าได้กำชับไปยังพนักงานสอบสวน
แล้ว ถ้ามีการข่มขู่กันเกิดขึ้นให้ไปยื่นคำร้องต่อสารเพื่อ
ขอคัดค้านการประกันตัวทันทีนะแล้วตำรวจจะส่งกำลังเข้าไปดู
แลความปลอดภัยให้ตลอดเวลาด้วย ส่วนการรวบรวมหลักฐานนั้น
ตอนนี้ไปตรวจเก็บพยานหลักฐานต่างในที่เกิดเหตุหมดแล้วนะครับ
ทั้งเส้นผมหรือว่าเส้นขนที่อยู่ในห้องพักบ้านพักห้องนอน
ที่เป็นบ้านพักครูทั้งสองหลังของนายวิพฤษกับนายยุทธนา
รวมถึงหลักฐานต่างของผู้ต้องหาคนอื่นด้วย
เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นหลักฐานในการตรวจพิสูจน์
ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างรอผลการตรวจ
แล้วก็กำลังรวบรวมคลิปที่ผู้ต้องหาถ่ายเก็บเอาไว้เพื่อข่มขู่ผู้เสียหาย
โดยได้คลิปที่มีการข่มขืนกระทำชำราวแบบหลายคนเอาไว้เป็นหลักฐานแล้ว
แล้วก็ยังมีอีกหลายคลิปที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้ว
ก็จะเสนอพนักงานอายการจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อส่งฟ้องตามขั้นตอนของคดีต่อไป
วิดีโอต่างๆที่ เมื่อกลุ่มผู้ต้องหานั้นสวิงกิ้งกันกับกับเหยื่อนะครับก็ได้มีการแอบถ่าย แอบถ่ายเป็นเป็นเป็นวิดีโอไว้นะครับ นะฮะก็พนักงานสอบสวนก็ได้ตรวจยึดไว้แล้วและจะส่งไปตรวจ
พิสูจน์ ที่พิสูจน์หลักฐานที่ จังหวัดนครราชสีมา เพราะฉะนั้นเมื่อฟังจากตำรวจแบบนี้ในวันนี้เนี่ย
คนที่ยังติดใจสงสัยว่าเออมันจริงเหรอ

ตำรวจยืนยันแล้วนะครับมีคลิปนะฮะ
เป็นคลิปที่ผู้ต้องหาถ่ายเองนะฮะ เอาไว้ข่มขู่เด็กนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าทำไมคดีนี้ไม่แจ้งความผิดกับผู้ต้องหา
เกี่ยวกับเรื่องความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย

ตำรวจบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าคลิปที่มีการถ่ายแล้วก็ส่งเนี่ย
มันเป็นลักษณะการส่งหากันเองระหว่างผู้ต้องหา
ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบสังคมออนไลน์ ค่ะ
แบบเอาไปแชร์ในเฟซบุ๊กส่งต่อให้กับคนอื่นในวงกว้าง
แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะไปดำเนินการขยายผลต่อ
ถ้าเข้าข่ายก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
นี่นะฮะ
น้องที่เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ ต้องอย่าไปกลัว นะอย่าไปกลัวนะต้องต้องรีบแจ้งเลย
บอกผู้ปกครองบอกคนใกล้ชิดบอกตำรวจก็ได้